เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ทำเอาชาวบ้านจังหวัดพิจิตรเนี่ย
ฮือฮากันเลยนะคุณชนะนะคะเพราะว่าที่วัดแห่งหนึ่งเขาได้ทำการรื้อโบสถ์หลังเก่าออกไป
ลื้อไปรื้อมาปรากฏว่าไปเจอกับพระ พระที่คาดว่าน่าจะมีอายุถึงสองร้อยปีเลยค่ะ
แบบนี้ก็ฮือฮากันใหญ่สิคุณผู้ชมที่วัดมูลเหล็กหมู่สี่ตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองพิจิตรนี่แหละ
มีวัยยาวัชกรของวัดพร้อมกับพระภิกษุสามเณรนะคะมาเป็นศักขีพยาน

นับวัตถุมงคลจำนวนมากที่บรรจุอยู่ในโถและหาย
ซึ่งฝังอยู่บริเวณใต้ฐานชุกชีและใต้ลูกนิมิตของโบสถ์เก่านี่แหละ

ก็พยายามแซะค่ะว่าข้างในเป็นยังไงอะ

ใช่แล้วก็นั่งดูนั่งนับดูมันเป็นอะไรลักษณะมันเป็นแบบไหนอะ
ซึ่งทางวัดนี่นะคะคือเขาได้มีการบูรณะได้รื้อบทหลังเก่าออก
พอขุดพื้นที่ขึ้นมาได้
ปรากฏว่ามีพระเก่ากรุพิจิตร

จำนวนมากเลยนะอยู่ในโถนั้น
แล้วก็ยังมีพระเนื้อดินที่เกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตร
อยู่ด้วยอย่างเช่นหลวงปู่ทวีหรือพระครูพิราชธรรมกิจนะคะของวัดโรงช้างที่มรณภาพไปกว่าสามสิบปีแต่ว่าสังขารยังไม่เน่าเปื่อยอะ
ก็คือมีอยู่ในนี้ด้วย ไม่หมดแค่นั้นนะคุณผู้ชมสายบูชาพระเนี่ยต้องฮือฮาแน่นอน ครับ
เพราะว่ามีพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินและนางกวักเนื้อพลาสติกของหลวงพ่อเดิมอยู่ในนั้นด้วย
นี้เซียนพระไม่ควรพลาด นี่แหละดูสิเขาก็จดเอาไว้ว่าเจออะไรบ้างนะ
โดยทางคณะกรรมการวัดก็ทำบัญชีพระที่ขุดเอาไว้นี่แหละนะคะ
เพื่อที่จะนำไปให้เช่าบูชากัน
จะได้นำรายได้ไปสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังเกาะสร้างอยู่ตอนนี้
เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ
ซึ่งทางพระครูพิสารธรรมนันท์เจ้าอาวาสวัดมูลเหล็ก
ท่านบอกนะคะว่าวัดมูลเหล็กนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะ
สร้างเมื่อปีสองพันสามร้อยเก้าสิบแปดอะโอ้กว่าสองร้อยกว่าปีแล้วนะ
มีการฝังลูกนิมิตไว้ใต้โบสถ์เก่า
ซึ่งทางเกจิของจังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
ได้นำวัตถุมงคลสมัยนั้นมาบรรจุเอาไว้ใต้ฐานชุกชีและ

ทีนี้พอมีการรื้อก็เลยไปพบเจอวัตถุมงคลเหล่านี้
เซียนพระรู้เข้าเท่านั้นแหละ

ขอดูหน่อยมีองค์ไหนบ้าง
แล้วก็ไปเจออยู่องค์หนึ่งคุณผู้ชม
เป็นบูชาเป็นพระเครื่องนะคะ

มีอายุเก่าแก่เกือบสองร้อยปี
เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าจะบูชา
ใครที่เริ่มสายศรัทธาก็ไปแวะเวียนขอบูชากันได้นะคะ
หรือจะไปดูเอาไว้เป็นความรู้ก็ได้เหมือนกันนะ